พาไปดูน้องเหมียวฝาแฝดกันดีกว่า

เป็นไงล่ะ เหมือนกันเด๊ะเลยนะฮะ

เพราะเหมียวสองตัวนี้อยู่บ้านเลขที่ สิบหกทับหนึ่ง

ออกรางวัลแล้วนะฮะลอตเตอรี่พรุ่งนี้ออกนะครับ
ก็อยู่ที่ตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ของ คุณตานิยมสอนสำแดงท่านอายุ แปดสิบหก ปีแล้ว
มีแมวที่เลี้ยงไว้สองตัวเพศผู้ชื่อค้อน
แล้วก็อีกตัวชื่อเคียวนะฮะอายุประมาณหนึ่งปีครึ่งค้อนเคียว
ชื่อน่ารักด้วยนะครับแมวทั้งสองตัวมีลักษณะเป็นแมวแฝดฮะ
โดยมีความแปลกประหลาดที่มีสีขาวลายเทาลายใบหน้า
และลำตัวเหมือนกันทุกจุดเป๊ะแต่ที่แปลกยิ่งกว่าคือ
หางของแมวทั้งสองตัวนี้นะครับ อีกตัวเนี่ยมีหางขดงอคล้ายกับหัวค้อน
อีกตัวหางม้วนคล้ายโค้งคล้ายกับเขียวจึงเป็นที่มาของชื่อเจ้าค้อนและเจ้าเขียวนั่นเอง

ใช่ฮะก็คือลักษณะหน้าตาอะไรเขาเหมือนกันหมดเลยนะครับ
แต่ว่าต่างกันที่หางดังนั้นเวลาจะเรียกเจ้าค้อนเจ้าเคียวเนี่ย

อาหารถ้าสมมุติมาทีละตัวนะแล้วไม่รู้เลยนะ
ถ้าหางไม่ได้ให้สังเกตได้

ไม่รู้ว่าเอ๊ะเคาะหรือเคียวมากินนะ
โดยแม่ของลูกแมวทั้งสองตัวตกลูกมาห้าตัวครับคุณผู้ชม
เจ้าของบ้านก็บอกนะครับว่าตั้งแต่อยู่กับเจ้าแมวทั้งสองตัว
ก็รู้สึกดีขึ้นจากที่เคยมีปัญหาด้านสุขภาวะ
และที่สำคัญเป็นเพื่อนยามเหงา
ทั้งสองตัวชอบกินหัวปลานะครับตามสไตล์ของแมวเนาะ

หลังจากชาวบ้านทราบข่าวต่างพากันมาดูแมวแฝดกันอย่างต่อเนื่อง

อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ารูปตัวแมวหวังขอโชคลาภ

เพราะว่าแม่ของเขาคลอดออกมาอ่านไม่ทัน
ส่งมาอีกได้ครับคุณผู้ชมอยากรู้เรื่องราวของคุณนะ